เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะนอกจากสถานการณ์โควิดมันจะระบาดแล้ว
ต้องบอกว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์ที่มาในรูปแบบของมิจฉาชีพ
ก็กำลังระบาดอลวาดหนักมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้มีข่าวลือออกมารายวันเลยว่ามีคนตกเป็นเหยื่อศูนย์เงินไปก็มี

ซึ่งล่าสุดคนบันเทิงก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้ากับตัวอีกรายหนึ่ง

คือเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์แบบนี้เลยค่ะ

เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะ
พร้อมกับอัดคลิปออกมาเตือนภัยเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ด้วย
ซึ่งรูปแบบของมิจฉาชีพเขาก็ใช้มุกเดิมนั่นแหละ
อ้างว่าหนุ่มไม้ใช้บริการขนส่งรายหนึ่ง

ไม้เขามั่นใจเลยว่าเขาไม่ได้ทำเรื่องแบบนี้
เหมือนที่ฝ่ายตรงข้ามพูดมา
ฝ่ายตรงข้ามพอเห็นหนุ่มไม้พูดแบบนี้ปุ๊บ

ตัดสายใส่เลยจ้าอ่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงของหนุ่มไม้กันหน่อยนะคะ

ก็คือมีมิจฉาชีพโทรมาใน โทรศัพท์ผม

ทำทุกวิถีทางเลยให้ดูน่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้ครับผม
เราก็บอกว่าเราเนี่ยได้มีการส่งของ
ซึ่งข้างในกล่องจะมีพวกพาสปอร์ตแปดเล่ม

เลยงงแล้วก็เออแต่เราไม่ได้ส่ง

คือตอนแรกคิดว่าแบบเป็นเรื่องไกลตัว

โหคือเขาทำกันเป็นกระบวนการนะครับ

ต้องระวังน้องพลอยก็ เจอนี่ ใช่

พลอยเนี่ยเจอกับตัวคือด่าก่อนจะวางสาย

ด้วยความว่า พูดออกอากาศไม่ได้

แล้วคุณบอกว่าคุณมีข้อมูลส่วนตัวของเรามีข้อมูลอะไรบ้าง

เอ้าถ้าคุณรู้ว่าคุณมีข้อมูลของเราคุณก็บอกมาสิ
พอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเขาด่าเสร็จแล้วเขาก็ตัดสาย

สังเกตว่าเขาจะโทรมาประมาณช่วงเวลาเก้าถึงสิบโมง

ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ

ถ้ามีแปลกมาไม่ต้องรับนะคะ